ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ที่แถวพื้นที่บางโพงพางกรุงเทพนะฮะ
มีเหตุยิงกันเสียชีวิตที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
คือผู้ตายเนี่ยเขาพยายามจะไปช่วยแม่เขา
แม่บอกว่ามีปัญหากับคนที่อยู่ข้างห้อง
มาขู่เขาว่าจะฆ่านะฮะพอไป
ถึงเนี่ยยังไม่ทันพูดจาอะไรมากมายนะครับ
ถูกยิงแล้วก็บาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตครับ
มากงวลนะฮะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุนะครับจะเห็นว่าผู้ตายเนี่ย
เขาเดินมาที่ ห้องเช่าแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นตึกสูงสี่ชั้นในซอย สะทอนทิศนะครับ
แขวงบางโพงพางเขตยานาวากรุงเทพ ช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก่อนที่อีกไม่กี่นาทีต่อมาเนี่ยเขาจะถูกยิง แล้วคนก็ช่วยกัน พาเขากลับลงมาจาก อาคารที่เกิดเหตุ

ท้ายเขาเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
ตามเวลาในกล้องวงจรปิดเนี่ยยี่สิบสามนาฬิกาสองนาทีนี่นะฮะช่วงเวลาเกิดเหตุนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวของเราได้มา
นี่จะได้ยินเสียงชุลมุนวุ่นวายใช่ไหม ใช่
หลังจากที่เห็นภาพตอนที่เขาเข้าไปกัน แล้วเริ่มมีคนเดินลงมาแล้ว
ก่อนที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยจะถูกหามลงมา
มีแม่ของเขานี่ฮะที่ วิ่งกรีดร้องมานะฮะเพราะลูกชายถูกยิง
ผู้ที่ถูกยิงนะฮะนี่ฮะ ที่เขาหามลงมากันเพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยชื่อเล่นชื่อเต๋านะครับ
ชื่อจริงชื่อนายสมเกียจปานงามอายุยี่สิบเก้าปี
เขามาที่ ห้องเช่าที่เกิดเหตุกับน้องชายแล้วก็ภรรยาของเขา
เพื่อจะมาหาในต่องนะในต่อง สิบตรีชนะภัยสรรพสารอายุสามสิบเจ็ดปี
ที่เป็นคู่กรณีกับแม่ของเขา แม่ของเต๋าที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อนางก้อมนี่นะฮะ
แล้วในต่องนี่เป็นมือยิงนะครับในต่องนี่พักอาศัยอยู่ที่ชั้นสองของอาคารแห่งนี้นะครับ
ส่วนอาคารแห่งนี้นี่สูงสี่ชั้นนางก้อมนี่ก็พักอยู่ห้องข้างของในต่องนะครับ
คือนางก้อมเนี่ยเมื่อคืนนี้เขาโทรตามเต๋าลูกชายบอกว่าถูกในต่องที่อยู่ห้องข้างเมา
แล้วเอาปืนมาข่มขู่ขู่จะฆ่า เต๋าเขาก็เลยมาหาแม่เขาเพื่อจะมาช่วยแม่เขาสุดท้ายเนี่ยพอไปหาในต่องที่ห้อง
ในต่องคว้าปืนเข้ามายิงใส่ไปนัดหนึ่งนะฮะบาดเจ็บสาหัส แล้วสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ผู้คนแถวนั้นช่วยพากันเนี่ยอุ้มร่างที่หมดสติลงมาข้างล่างตึก
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจสอนอบางโพงพาง โทรแจ้งกู้ชีพด้วย
มาถึงเขาก็ช่วยกันปั๊มหัวใจเนี่ยฮะกำลังปั๊มหัวใจกันอยู่
แล้วก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้าย ช่วยไม่ทันนะครับ เต๋าเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะ ที่กู้ชีพพยายาม ช่วยเหลือกัน
คือนี่นี่คือมุมของคนที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต
ถามว่าเอาแล้วมุมคนยิงล่ะ ยิงแล้วไปไหนอะไรยังไง
ในต่องมือยิงนะฮะสิบตรีชนะภัยสรรพสาร
หลังจากยิงเขาแล้วเนี่ย
กลับเข้าห้องตัวเองนะฮะไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
คือกลับเข้าไปนอนอยู่ในห้อง ไปนอนกอดเมียอยู่ในห้อง
ห้องของในต่องคนก่อเหตุเนี่ยอยู่ห้องสองศูนย์หนึ่ง
อยู่ชั้นสองของตึกที่เป็นห้องเช่าแถวนี้นะฮะ
ห้องเช่าที่เกิดเหตุนี่นะฮะ ส่วนห้องของ แม่ของผู้ตาย
ก็คือนางก้อมเนี่ยอยู่ห้องสองศูนย์สองห้องติดกันอยู่กับลูกสี่คน
เต๋านี่ก็เป็นลูกของนางก้อมนะฮะแต่ว่าเต๋าเนี่ยเขาพักอยู่ข้างล่างเขาอยู่ห้องหนึ่งศูนย์เก้า
นี่นะฮะเขาอยู่กับเมียของเขา
แล้วเมื่อคืนแม่บอกนี่ถูกต๋องเนี่ยในต๋องเนี่ยสิบตรีชนะภัยเนี่ยเอาปืนมาข่มขู่
เพราะมีปัญหากันอยู่ พอลูกขึ้นมาหาเพื่อจะมาดูว่าเออมาขู่อะไรแม่เขาถูกยิงใส่เลยนะครับ
แล้วในต่องกลับเข้าไปในห้องนี้ไปนอนกอดเมียอยู่ในห้องนะฮะ
ตำรวจต้องมาเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่ชั่วโมงกว่านะครับถึงจะคุมตัวได้
ในสภาพแบบเมาไม่รู้เรื่องรู้ราว
นี่ฮะ คือทั้งในต่องมือยิงแล้วก็เมียของในต่องที่นอนกอดกันอยู่ในห้องเนี่ย โดยเฉพาะในต่องเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลยนะ
ไม่รู้เรื่องเหรอคะ ไม่รู้เรื่องว่าตายเขารู้แค่ว่ายิง ไม่คิดว่าจะตาย
แล้วตอนที่ตำรวจให้เจ้าของห้องเช่ามาเรียกเนี่ย คือในต่องบอกง่วงง่วง เดี๋ยวไปคุยที่โรงพักพรุ่งนี้
ไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยไปยิงใส่เขาเนี่ยแล้วเขาเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเจรจาเกลี้ยกล่อมพยายามโทรเข้าไปหาก็ไม่รับสาย
ได้ยินเสียงกรนของในต่องเนี่ย ดังลั่นออกมานอกห้องอะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมกับทางภรรยาของในต่อง
จนเมียในต่องเนี่ยยอมเปิดประตูห้องออกมา
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปควบคุมตัวในต่องในสภาพที่ทั้งมึนเมาทั้งงวงเงีย
ต่องเนี่ยบอกว่าตัวเองทำงานเป็นรอปภอยู่ที่องค์การทหารผ่านศึกนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยเป็นทหารพรานนะตอนนี้ไม่ได้เป็นทหารพรานแล้ว
แต่ตอนเป็นทหารพรานเนี่ยมียศสิบตรีนะฮะ แล้วก็มีปืนอยู่ในมือด้วยก็เลยต้องใช้การเจรจาเกลี้ยกล่อมเป็นหลัก
ส่วนปมเหตุเนี่ยอ้างว่ามีปัญหากับแม่ของผู้ตาย
แม่ของผู้ตายชอบมายุแยงให้ครอบครัวเขาแตกแยก
แล้วยังยุ ให้ในเต๋าลูกชายมาจีบเมียเขาอีก
อันนี้คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะครับ ค่ะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุยิงกันเนี่ยในต่องบอกว่าไปบอกกับนางก้อม
ว่าถ้าใครมายุ่งกับครอบครัวเขาอีกเขาจะยิงนะ
แล้วนางก้อมก็ไปบอกลูกชาย ลูกชายก็อยู่ดีมาถึงเนี่ยมาเคาะประตูห้องเขา
แล้วมาถามว่าใครจะยิงแม่เขา
แล้วจากนั้นในเต๋าผู้ตายเนี่ยก็เปิดประตูห้องเขาเข้ามาก่อน
พอมีปากเสียงกันเขาก็ยิงออกไป โดยที่ไม่รู้เลยว่า จะโดนในเต๋าตาย
พอยิงสวนใส่ไปเขาก็กลับเข้ามาในห้อง
จนกระทั่งมีตำรวจมานั่นแหละถึงรู้ว่าอ้าว เต๋าตายเหรอเนี่ย
นี่คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะครับ
ตอนที่ตำรวจคุมตัวในต่องลงมาเพื่อจะเอาตัวไปโรงพักนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ นี่เพื่อนของ เต๋านี่เขามากันเลยนะฮะ
กรูเข้ามาจะรุมประชาธรรมเลยนะครับ
พยายามจะฝ่าแนวกั้นของเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงตัวของผู้ก่อเหตุ
นี่อีกมุมหนึ่งนะครับ
มีตำรวจมาคุมตัวนะฮะ นี่เสียงชาวบ้านกรูมาเลย โอ้โหนี่วิ่งกรูมาเลยอะค่ะ
เพื่อนพี่น้องครอบครัวและชาวบ้าน เสื้อขาวนั่นยังเด็กอยู่เลยนะ
ก็ไปยิงเขาแล้วก็พอยิงเขาแล้วกลับเข้าห้องตัวเองกลับไปนอนกอดเมียอยู่อะ
เขาก็โกรธแค้นกันนะฮะ เพราะอีกฝั่งหนึ่งเขาตายนะฮะ เอาลองดูตรงนี้นะครับ ทำได้ยังไงอะ
สะเหียกสะเหียกสะเหียกสะเหียกสะเหียก
ตำนวดก็ลองพยายามระงับทีเหตุเอาไว้นะฮะอือโอโห

ในต่องผู้ต้องหาไปที่โรงพักสอนอบางโพงพาง
คือทีนี้เนี่ยเขาทราบข่าวกันแล้วว่าเต๋าอะ
ที่บาดเจ็บสาหัสแล้วกู้ชีพกู้ภัยพาไปโรงพยาบาล

อ่า

นี่ไปยืนรออยู่หน้าโรงพักเลย

เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปได้คุยกับคนที่ดูแลห้องเช่านะครับ
ชื่อคุณใหญ่นะฮะ คุณใหญ่บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุได้ยินเสียงแม่ของผู้ตายก็คือนางก้อม
ทะเลาะกับในต่องคนก่อเหตุ แล้วในต่องก็ถือปืนมาโวยวายอยู่หน้าห้องของนางก้อม
ห้องเขาอยู่ติดกัน ผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ห้อง สองศูนย์หนึ่ง ส่วนแม่ของผู้ตายอยู่ห้อง สองศูนย์
ซึ่งมีคลิปจากกล้องวงจรปิด ที่ได้ยินเสียงขณะที่สองห้องนี้เนี่ยเขาทะเลาะกัน
ตรงนี้นะฮะ พอนางก้อม ถูกเอาปืนมาขู่เนี่ย ก็วิ่งลงมาจากห้องของตัวเอง

บอกลูกชายก็คือเต๋า บอกให้มาช่วยแม่หน่อย มันจะฆ่าแม่
ความจริงเต๋าเขาพักอยู่ชั้นล่างนั่นแหละนะฮะแต่เขาไปข้างนอก
เป๋าก็รีบกลับมานะครับมาถึงก็โมโหสุดขีด
ก็วิ่งขึ้นไปที่ห้องของคนก่อเหตุเพื่อจะไปเคลียร์
พอไปเคาะประตูห้องนะแล้วเปิดห้องเขาเนี่ยฮะ
แล้วก็ถามว่ามาขู่แม่เขาทำไมเนี่ยนะฮะยังไม่ทันพูดอะไรจบนะครับ
ต่องนี่ยิงใส่เข้ามานัดหนึ่ง
แล้วในเต๋าก็ล้มฟุบตรงนั้นนะครับคนที่อยู่แถวนั้นเขาเห็นกันแล้วล่ะ
ว่ากำลังขึ้นไปเนี่ยเขาก็พากันหามลงมาข้างล่าง
ส่วนตัวในต่องเนี่ยก็กลับเข้าไปในห้องก็อย่างที่บอกนะครับ
นอนกอดเมียอยู่เจรจาอยู่ชั่วโมงกว่ากว่าจะได้ตัวออกมานะครับ
เจ้าของผู้ที่ดูแลห้องเช่าที่เกิดเหตุนะครับบอกว่าในต่องคนก่อเหตุ
มาเช่าห้องได้แค่เดือนกว่านะครับมาอยู่กับเมียสองคน
คือก็ทะเลาะกับเมียทุกวันนะตั้งแต่วันที่สองที่มาเช่าเนี่ย
วันที่สองที่มาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ทะเลาะกับเมียเลย
ถึงขั้นใช้กุญแจมือเนี่ยล็อกแขนเมีย ซ้อมจนเมียเนี่ยฟกช้ำดำเขียว
ก็มีเพื่อนข้างห้องคือนางก้อมนี่แหละแม่ของผู้ตายเนี่ยเขามาช่วยนะ
แล้วก็ยังมาขอความช่วยเหลือจากคนที่ดูแลห้องเช่านะฮะ
ก็พยายามไปช่วยเมียของในต่องกัน แต่ในต่องเนี่ย ก็เตือนเอาไว้บอกห้ามใครมายุ่งนะ
เขาก็เลยไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกันอีกส่วนพฤติกรรมของผัวเมียคู่นี้
เขาจะหึงหวงกันรุนแรงมากฝ่ายของตัวในต่องก็จะหวาดระแวงนะ
กลัวว่าเมียจะมีคนอื่น แล้วก็ระแวงคนอื่น หาว่าชอบมายุให้เมียเนี่ยเลิกกับเขา
แต่ขอยืนยันว่าทางฝั่งของครอบครัวผู้ตายก็คือฝั่งของเต๋าเนี่ย
เขาอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วเขาไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
นี่คนดูแลห้องเช่าบอกนะครับ ก่อนจะเกิดเหตุทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ไม่รู้ว่า จะมึนเมาทั้งคู่หรือเปล่าแต่ฝั่งของในต่องที่อยู่ที่ห้องเนี่ยเมาแน่
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์อีกคนนึงบอกว่าเธออยู่ชั้นสามนะฮะ
ได้ยินเสียงดังเหมือนกระจกแตก ก็เลยลงมาดู แล้วเห็นผู้ก่อเหตุนั่งอยู่ตรงบันได
ก่อนจะลุกขึ้นมาแล้วใช้เท้าเนี่ยกระทืบไปที่หน้าผู้ตายด้วยนะ ค่ะ
เขาบอกเขามีคลิปนะฮะ เธอบอกเธอก็ รีบปีนกลับเข้าห้องเลยตอนนั้นน่ะ
เป็นปืนสั้น ใช่ก็ถือปืนอยู่ที่มือขวามือขวาถือปืน แล้วหนูหนูก็กลัว
หนูก็รีบวิ่งขึ้นไปแล้วก็ไปหยิบโทรศัพท์ลงมาก็คือเขาเข้าห้องแล้ว
ก็เลยได้เห็นตรงที่ว่าน้องสาวเขาขึ้นมาเรียกพี่ชายเขาแล้ว
ค่ะแต่ก็เห็นตอนที่เขากระทืบได้ยินแต่เสียงผู้หญิงบอกว่าไม่เคยเอ่ย
ถึงเขาไม่ได้ไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาเลยอะไรอย่างนี้
เขาก็อยู่ส่วนแต่ของเขาส่วนผู้ชายก็ด่าด่าอี
ส่วนเมียของในต่องผู้ต้องหานะฮะที่อยู่ในห้องเดียวกันนะครับ
ชื่อการนะฮะเธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่าสามีเนี่ยไปโมโหอะไรนางก้อมที่เป็นเพื่อนข้างห้อง
ทั้งที่ความจริงไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้เต๋าผู้ตายมาทุบประตูห้องเสียงดัง
จนแทบจะพังเข้ามา ทำให้สามีเนี่ยหยิบปืนไปที่หน้าห้อง
แล้วมันก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ซึ่งเธอบอกว่าตอนนั้นเธอก็มองไม่เห็นนะ
ว่าสามีเนี่ยยิงไปตอนไหนอะไรยังไง
ใครเปิดใครพังอะไรยังไงแต่ยอมรับว่าตัวเธอเองเธอก็กลัวนะ

ส่วนเรื่องที่ว่าพอก่อเหตุยิงในเต๋าแล้ว
แล้วสามียังกลับมานอนในห้องแล้วนอนกอดกับเธอเนี่ย
บอกว่าอย่างนี้ตัวในต่องสามีเนี่ย
สั่งให้เธอนอนกอด เธอก็ต้องทำตาม
เพราะว่าสามีมีปืนที่ที่ผ่านมาในต่องสามีเป็นคนโมโหรุนแรงมาก
เพราะว่าหึงว่าเธอเนี่ยจะมีผู้ชายคนอื่น
เขาสั่งให้นั่งหนูก็ต้องนั่งก็เลยนั่งอยู่ตรงที่นอน
มันก็แรงขึ้นแรงขึ้นทีนี้หนูก็นั่งดูอยู่
แล้วพอก็เถียงกันไปเถียงกันมาเจ๊ขึ้นมา
อยู่ดีๆลูกชายเขาขึ้นมา มันก็เลยเป็นปัญหาอย่างที่เมื่อเช้าก็ยกมือไหว้ขอโทษอะค่ะ คือคือเขาไม่ทราบจริงๆคำว่าเสียใจมันก็ทดแทนไม่ได้แต่ คือไม่ทราบจริงๆอะค่ะ ขอโทษนะครับ เราเคยมีการไปพูดยั่วยุอะไรสามี เข้าใจคนอื่นผิดไหม ไม่ ไม่มีค่ะไม่มี แต่ว่าจะเป็นการหึงหวง
แบบเรื่องผู้ชายนี้คือมีแฟนมีมีคนมาจีบอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เท่าไรแต่เขาจะหึงห่วงเราเองธรรมชาติโดยที่แบบ
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสิงหอนนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นะฮะ หลังจาก

ไปรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศล
คือตัวผู้ตายเองเขาก็มีลูกนะ

แม่ของผู้ตายบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย

ตอนนั้นเธอกำลังตากผ้าอยู่เธอเห็นในต่อง

จนเมียเนี่ยตกบันได

ยุ่งอะไรกับครอบครัวของเขา

เข้าห้องล็อกประตูทันที

เพราะตอนนั้นในต่องพยายามจะถีบประตู
เข้ามาในห้องเธอด้วยแล้วก็มีปืนด้วย
กลัวมากว่าถ้าหลุดเข้ามาได้เนี่ย
สงสัยจะตายสถานเดียว

ต่องกลับยิงลูกเธอจนเสียชีวิต

อยากให้ในต่องได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิต
แล้วก็ยืนยันได้ว่าเธอไม่เคยไปยุโยง

ไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวอะไรของครอบครัวในต่องกับเมียเลย
ไม่เคยไปยั่วให้เมียเลิกกับในต่องด้วย

ที่เคยช่วยเหลือเมียในต่องตอนที่ถูกทำร้าย
ก็เพราะเห็นว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ค่ะ
ก็เห็นผู้หญิงข้างห้องถูกสามีซ้อมจนน่วมอะ
ถึงขั้นจับใส่กุญแจมือล็อกอย่างนี้

แล้วก็เข้าไปช่วยเข้าไปยุ่งอยู่ครั้งเดียวนั่นแหละ
แต่ตั้งแต่นั้นเนี่ยในต่องก็หวาดระแวงมาตลอด
หาว่าเธอเนี่ยเป็นต้นเหตุมาคอยยุแยงให้เมียเนี่ยเลิกกับเขา
ส่วนสิ่งที่เมียในต่องอ้างเอาไว้ตอนให้สัมภาษณ์กับสื่อ
แม่ของผู้ตายบอกมันหนังคนละม้วนกับสิ่งที่เธอรู้เลยนะ
ตอนนี้เธอกังวลมากว่าจะมีคนมาช่วยคดี
เพราะในต่องเนี่ยชอบอ้างบอกยิงคนตายยังไงก็ไม่ติดคุก
รู้จักกับภูมิกับใหญ่ มียศในสิบ
แม่สั่นไง สั่นมากเลยบอกมันตีประตูถ้าประตูพังนี่เราตายเลยนะข้าวหอมโทรหาพ่อโทรหาพี่เต๋าโทรให้ไปเอาตำรวจมาถ้า
แม่ทำไมทำแม่ผมทำไมแม่ผมแก่แล้วจะทำแม่กับน้องผมใส่ออกมา
คุยกันหน่อย มีเพื่อนเขา ค่ะเมียเขาก็ ตอนนั้นมีใครอยู่กับเขาไหม ขึ้นไปที่ขึ้นไปด้วยกัน

แต่มันไม่พูดอะไรเลยไอ้เต๋าพูดแค่นี้มันมันยิงเลย

พอยิงปุ๊บมันเห็นไอ้แหม่มขึ้นไปมันพวกมือให้เมียมันไปเลย
แต่มันจุกแล้วตอนนั้นเต๋าจุกแล้วเต๋าไปไม่รอดแล้วมันก็ล้มลงเลย

คนเมาได้กลิ่นค่ะมีเล็กนิดหน่อย
มีนิดหน่อยไม่เคยคุยกันเลยค่ะจริงพี่ไม่เคยคุยกับผู้ชายคนนี้
เพราะว่าพี่กลัวเขาเขาเป็นคนที่น่ากลัว
ขณะเดียวกันนะฮะล่าสุดนะครับทางฝั่งเมียของคนก่อเหตุเนี่ย
ผู้ดูแลห้องเช่าเขาก็ขอให้ออกจากห้องเช่าไปแล้วนะ
ส่วนตัวในต่องนะครับตำรวจจะนำตัวไปฝากขังวันพรุ่งนี้นะครับ
สำหรับตัวผู้ต้องหานะครับเคยเป็นทหารพรานอยู่ที่ภาคใต้
อันนี้ข้อมูลล่าสุดที่มีการตรวจสอบซักประวัติกันนะครับ และเคยมีประวัติต้องโทษคดีอาญาฐานผลิตขายนำ
ส่งออกวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่ง

แล้วมีคดีพยายามฆ่าผู้อื่นเมื่อปีหกศูนย์นะฮะ
ซึ่งยังไม่ได้มีการออกหมายจับ

แล้วก็เนี่ยมาก่อคดีฆ่าคนตายเลย ค่ะ ร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู
มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพัน